ที่ต้องพูดถึงนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ
ที่ผ่านมาเราก็คงได้ประสบพบเจอกันไปแล้ว
เรื่องของหมอกควันมลพิษนะครับคุณผู้ชม

แต่ว่ามันมีอยู่ที่หนึ่งโอ้โหเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับ
บอกเลยว่าเขาปลอดปัญหาพวกนี้มาเนิ่นนาน
แล้วเรื่องของควันพิษไฟป่า ที่ไหนที่ไหน
กว่าปีแล้วนั่นนั่นนั่นไง นั่น อ่าที่ไหน
ก็รู้แล้วว่านานแล้วยี่สิบปีก็นานแล้ว
นานนานนานไงนาน ที่จังหวัดน่านอะนะ
ถั่วต้วม ที่นี่ครับที่บ้านน้ำเกียนจังหวัดน่านนะ
ไปดูกันหน่อยว่าที่นั่นเขาทำยังไงถึงชีวิตดีแบบนี้ครับ
แม้ว่าหลายพื้นที่ทางภาคเหนือ
จะประสบปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างรุนแรงในปีนี้
แต่สำหรับชุมชนบ้านน้ำเกียรอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน
กลับเป็นพื้นที่ปลอดหมอกควันปลอดการเผา
ชาวบ้านช่วยกันรักษาผืนป่า
จนทำให้ที่นี่ไม่มีไฟป่ามาร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วก็มาสืบต่อคนรุ่นหลังมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก็ทำให้มีไฟไหม้ในเกิดขึ้นก็ทำแนวกันไฟตลอด ผมรุ่นหลังๆก็จ
น้ำเกียนไหลผ่าน เมื่อผืนดินอุดมสมบูรณ์ ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงยึดอาชีพเกษตรกรรม ในอดีตชาวบ้าน
นิยมใช้ปุ๋ยเคมีอย่างมาก
แต่ทุกอย่างค่อยเปลี่ยนแปลงไป
เมื่อชาวบ้านหันมาทำเกษตรแบบอินซี

จะใช้วิธีไถกลบต่อสั่งแทนการเผา
เศษวัชพืชใบไม้ฟางข้าวสั่งข้าวโพด

ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ในแปลงเกษตร
เมื่อเหลือใช้ยังนำปุ๋ยไปขายต่อ
สร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัว
จะเน้นในการทำปุ๋ยหมัก
ซึ่งจะมีการรวมกลุ่มกัน
จะเอาเศษวัชพืชจากไร่นาเส้นฟางข้าวสังข้าวโพด
เศษใบไม้ต่างๆทดแทนปุ๋ยเคมี

จะทำให้ดินนี้อุ้มน้ำได้ดี
และลดในการใช้ปุ๋ยเคมี

ผลผลิตที่ปลอดสารเคมี

นี่คือตัวอย่างของความร่วมแรงร่วมใจ
จากพลังของคนตัวเล็ก
แต่ร่วมมือกันเป็นชุมชนปลอดการเผาที่เข้มแข็ง
ที่บ้านน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน เพราะเกษตรอินทรีย์ชีวิตก็เลยดีดีแบบนี้ ต้องแล้วนะคะปลอดภัยเรื่องของสารเคมีสารตกค้างต่าง